เดี๋ยวจะพาไปดูเกษตรกรที่จังหวัดสตูน
เขาปลูกชมพู่ขายสร้างรายได้

โอ้โหคุณขาเกิดอะไรขึ้นไปดูหน่อย

มากันที่นี่เลยสวนชมพู่อยู่ที่หมู่หนึ่ง
สวนชมพู่พันธ์ดีสายพันธุ์เพชรมะนัง

เจ้าของสวนนะคะเขาได้พันธุ์มาจากต่างประเทศนะคะแล้วเขาบอกเขาติดใจในรสชาติก็เลยเอามาปลูกแล้วเป็นที่ชื่นชอบของคนในพื้นที่
แต่ละปีมีรายได้จากการขายชมพู่นะกว่าหกหมื่นบาท
คือปกติเราเคยได้ยินชมพู่อะไรชมพู่ทับทิมจันทร์ชมพู่เพชรอะไรอย่างนี้เนาะ
แต่เนี่ยอันนี้เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันเพชรมะนัง
และรายได้ดีด้วยนะคะคุณนรงจันทราวาสเจ้าของสวนชมพู่
เขาบอกว่าสวนชมพู่นี้ปลูกมากว่าสิบปีแล้ว
ได้พันธุ์มาจากต่างประเทศตอนไปทำงานแล้วก็กลับเอามาปลูกที่บ้าน
ก็เลยลองเอาไปขายปรากฏว่ารสชาติเนี่ยหวานกรอบอร่อยถูกอกถูกใจลูกค้ามาก
นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ เออคุณดูนะตอนนี้ชมพู่เนี่ยไม่พอขายแล้ว
มือนเนี่ยเหมือนลูกข่างอันใหญ่ เออมันกลมอะ อวบอะ มันดูอ้วนกลมดี
สำหรับชมพู่เพชรมะนังเนี่ยนะคะเป็นพันธุ์ที่ตั้งขึ้น
เพื่อต้องการให้เป็นผลไม้ของอำเภอมะนัง เฮ้ยดีอะ
ซึ่งชมพู่ที่สวนแห่งนี้เป็นชมพู่แบบปลอดสารพิษเนาะ
เขาขายแบบคุณภาพเลยก็เลยขายได้ราคาดี
ก็ต้องบอกว่าเกษตรกรเขาก็จะมีวิธีการขายถูกไหม
ถ้าเกิดว่าปลอดสารพิษทำออกมาได้ผลผลิตดีแบบนี้
ราคามันก็จะดีนะคะราคาขายก็จะอยู่ที่กิโลกรัม
ละแปดสิบบาท ใช่แล้วนอกจากขายผลแล้วเจ้าของ ก็โอเคนะ
สวนเขาขายทำกิ่งขยายพันธุ์นะคะ ขายกิ่งพันธุ์ต้นละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้เป็นรายได้เสริม เออเผื่อใครสนใจเนาะ จะเอาไปปลูกที่สวนของตัวเองนะคะ เออดี ไปลองปลูกดู ครับ
ทางด้านคุณพิพบสิทธิยาสกุลเกษตรอำเภอมะนัง
ท่านก็บอกว่าชมพู่สายพันธุเพชรมะนังเนี่ย
เป็นสายพันธุ์เดียวที่มีในพื้นที่
ซึ่งขายดีมากและเป็นที่ต้องการของผู้บริโภค
ทางเกษตรอำเภอก็อยากจะให้ทางสวนเนี่ย
ผลิตผลไม้ที่ดีมีคุณภาพปลอดภัย

แล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับเกษตรกรในการเพิ่มรายได้ในครัวเรือนต่อไปด้วย
ดีนะมันกลายเป็นผลไม้ประจำถิ่นไปเลย
มันควรจะมีความแบบหวานธรรมชาติมากแล้วน่าจะกรอบ
แน่นหน่อยเนาะ ใช่ไหมดูดิเนื้อแน่นมากลูกอมกลมอ้วนเออแล้ว
เป็นของดีของจังหวัดของอำเภอไปแล้ว
อยากเป็นนอนเลยไปเจาะช้อนชัยซะให้เข็ด
แซวเล่นแซวเล่นคือผลมันน่ากิน

แล้วมาบอกเราหน่อยว่ารสชาติเป็นอย่างไรเพราะว่า